มีเรื่องฮือฮานะคะเพราะว่ามีคนเขาโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อเช้านี้เองค่ะ
เป็นภาพวาดจิตกรรมพุทธประวัติในฝาผนังอุโบสถวัดวัดหนึ่งนะคะ
อยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
ปรากฏว่าในภาพภาพวาดพุทธประวัติเนี่ยเฮ้ยเขามีการใส่หน้ากากอนามัยด้วย
เอาคุณจะได้รู้ไงว่ามันเกิดขึ้นยุคนี้สมัยนี้
พระเจ้าต้องใส่หน้ากากอนามัยกันทุกคนนะคะ ใช่เจ้าอาวาสพูดแบบนี้เลยบอกว่าตั้งใจตั้งใจให้รู้ว่าในยุคที่สร้างอุโบสถหลังนี้เนี่ย ยุคโควิดค่ะ
มันเกิดโรคระบาดขึ้นนะคะ
นี่คือวัดสมทองอยู่ที่ตำบลทองหลางในอำเภอห้วยคดจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
พระครูอุทิศสารโสพลเจ้าคณะอำเภอห้วยคด
แล้วก็เจ้าอาวาสวัดสมทองเนี่ยบอกเลยว่า
ตั้งใจเลยว่าจ้างศิลปินช่างวาดภาพจากนครราชศรีมาชื่อดังเนี่ย

ให้รู้ว่าในยุคสมัยที่สร้างอุโบสถหลังนี้เนี่ยนะ
มันมีโรคระบาดที่ชื่อว่าโควิดสิบเก้าเกิดขึ้น
หลายภาพหลายอย่างในภาพเนี่ย
อย่างมารพจนภาพชนะมารหรือภาพคนที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
ส่วนภาพบนฝ้าเพดานหลังอุโบสถเนี่ย
เป็นภาพนางฟ้ามารำแล้วก็เป็นภาพถวยเทพประโคมดนตรี
ก็มีภาพสวมหน้ากากอนามัยเหมือนกัน ค่ะ

ทีนี้พอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยหลายคนก็ให้ความสนใจ
เขาก็อยากมาดูกันก็อยากจะเข้าไปชมความงามของอุโบสถแล้วก็ภาพนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งทางด้านเจ้าอาวาสเองเนี่ยก็บอกว่าอะเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน
ไปดูข้างในเนี่ยในอุโบสถคือด้านนอกเนี่ยเป็นอุโบสถฉาบด้วยหินทรายล้างทั้งหลัง

จิตรกรรมแบบที่เห็นเนี่ยนะคะอยู่เต็มฝาผนังไปหมดเลยนะคะ
แล้วด้านหลังพระประธานเนี่ยจะเป็นภาพวาดสัตว์ต่าง
อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจังหวัดอุทัยธานีด้วย
พุทธประวัติเนี่ยก็มีหลากหลายช่วงหลากหลายตอนเต็มผนังอุโบสถไปหมดเลย
พระครูอุทิศเองก็บอกนะคะว่าแรกเริ่มเนี่ยเน้นเรื่องรูปพระพุทธประวัติในอุโบสถหลังนี้ก่อน
ให้เป็นเขตพุทธาวาสเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า
ก็ตั้งใจจะเอามารวบรวมเอาไว้ในอุโบสถนี้ให้มากที่สุด
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องภาพวาดเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าตั้งแต่เกิด
ก็มีการคัดเลือกอะไรกันมานะคะแล้วก็ไล่เรียงกันไป
แล้วก็สอดแทรกไงเกี่ยวกับเรื่องของการใส่แมส

คนที่มาดูจะได้รู้ว่ายุคนี้สมัยนี้เราให้ความสำคัญ
ก็คือเป็นการช่วยรัฐบาลช่วยคุณหมอในการรณรงค์

ใช่ค่ะซึ่งอุโบสถหลังนี้เนี่ยก่อสร้างยาวนานหกปีนะคะ
เงินของพุทธบริษัทที่ร่วมทำบุญสร้างอุโบสถมาสิบเอ็ดล้านบาทเศษ
ถ้าเอาแค่เฉพาะราคาภาพวาดพุทธประวัติทั้งหมดเนี่ย